ลองลองมองที่มันพอจะทำได้ทั้งสองฝั่งเลยได้ไหมคะ
คิดว่าสังคมมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ของมันนะฮะ
ใช่ว่าสังคมจะอิสระเสรีทั้งหมดนะครับ เหมือนกรณีตัวอย่างเรา
ให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยถ้าบอกว่าทุกอย่าง
เสรีคนแวะมาก็ต้องเดินไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหม
ไหมงั้นกฎเกณฑ์มันบอกว่าสิบแปดปีนะจึงจะมีสิทธิ
เลือกตั้งอย่างนี้เป็นต้นนี่มันคือกฎเกณฑ์ของสังคม
นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยควร
จะเงี่ยหูฟังเสียงของไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะนักศึกษา
ทั้งประชาชนให้มากขึ้นนะครับแล้วคนที่เป็นตัวแทน
ประชาชนเนี่ยก็ควรจะ พูดน้อยลงแล้วก็มาฟังเสียงของ
ประชาชนให้มากขึ้นแล้วหาทางออกร่วมกันมันมีทางออก
สังคมไทยเนี่ยบุคลิกของสังคมไทยเป็นอย่างเงี้ยทะเลาะ
ทะเลาะกันแล้วก็ในที่สุดมันก็จบลงด้วยดีแต่ว่า สุดท้าย
มันก็จะเป็นวงจรเดิมเนี่ยนะฮะทะเลาะกันนำไปสู่
การแก้ไขอะไรในสิ่งที่เรียกร้องแล้วอยู่ต่อมาต่อ
มาก็เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองขึ้นมาก็ในสุดก็ล้ม
รัฐบาลล้มรัฐมนูลร่างรัฐมนูลใหม่ก็วนเวียน
อย่างเงี้ยไปโดยตลอดผมก็เห็นมาโดยตลอดตั้งแต่
ตลอดไปเนี่ย แต่ผมในฐานะนักกฎหมายผมก็ต้อง ยืนอยู่ในหลักกฎหมายว่าถ้าคุณคิดจะดำเนินการใดๆนะฮะเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเนี่ยตามรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบสี่เขียนไว้ชัดเจนเนี่ยแต่คุณก็ต้องอ่านรัฐธรรมนูญมาตรานี้ให้จบเพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกการพูดการจาการกระทำเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนเคือยังไงคะให้ว้นแต่นะฮะมีกฎหมายเฉพาะเกี่ยวกับความมั่นคงเว้นแต่กระทบสิทธิของบุคคลอื่นเว้นแต่
มันดีของประชาชนเว้นแต่การกระทบต่อเรื่องสุขภาพอนามัยของประชาชนแล้วมันมีข้อยกเว้นเนี่ยคุณต้องเอาข้อยกเว้นมาพูดด้วยไม่ใช่พูดเรื่องสิทธิเสรีภาพของฉันอยากจะทำอะไรก็ได้มันไม่ใช่ ค่ะค่ะค่ะอ่าทั้งสองท่านค่ะให้มินก่อนแล้วเดี๋ยวปิดท้ายที่การค่ะ มินมีอะไรอยากจะพูดบ้างจนถึงตอนนี้สถานการณ์ที่มันเป็นขนาดนี้
ก็ ถามว่าไอ้การที่เราออกมาพูดออกมาเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญเนาะ
แต่ว่าให้พูดถึงเรื่องข้อยกเว้นอะไรอย่างนี้คือเราก็ให้ความร่วมมือกับทางหน่วยงานราชการมาโดยตลอด
การจัดชุมนุมก็มีการแจ้งชุมนุมตามกฎหมายตำรวจก็อนุญาตตำรวจก็เข้ามาดูแลความเรียบร้อยมีการประสานงานกับตำรวจตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างแปลกนิดนึงในระหว่างการชุมนุมเนี่ยที่เราสามารถ ดีลกับตำรวจได้โอเคสามารถแจ้งการชุมนุมได้โอเค
แต่พอหลังจากการชุมนุมมันจบไปเนี่ย มันแบบมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมืออยู่ดีๆเขาก็คิดที่จะทำอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ทั้งทั้งที่อ้าวก็ฉันแจ้งแล้วหรือเปล่าว่าโอเคฉันจะทำหนึ่งสองสามสี่นะ แล้วทำไมตอนนั้นคุณอนุญาตแล้วพอเราทำไปแล้วทำไมคุณถึงไม่ไม่มาตามเก็บงาน ทีหลังล่ะนึกออกไหมอันนี้คอืม อืมือมันก็ค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึง นะครับ อืมมีผลต่อกำลังใจไหมคะ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ไม่เกี่ยว
อะไรกับเรื่องนั้นเพราะว่าต่อให้เราหายไปเนี่ยก็ยังมีคนอื่นอยู่ดี การค่ะปิดท้ายค่ะ ผมเชื่อว่ากฎหมายมันก็มีพลวัตของมันนะครับมันจะต้องถึงเวลามันก็ต้องเปลี่ยนแต่ทุกวันนี้เนี่ยรัฐพยายามที่จะคงคงกฎหมายมาบางมาตราไว้เพื่อที่จะรักษาซึ่งอำนาจตัวเองอยู่ซึ่งผมตรงนี้ว่าตรงนี้มันไม่โอเค สองก็คือระบบกฎหมายการใช้กฎหมายการตัดสินคดีความใน อืม
มันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ได้โดยตัวมันเองนะคะ
มันขึ้นอยู่กับวิธีนำมาใช้

เราคงจะได้หลายเวทีที่จะคุยกันเรื่องของดุลพินิจในประเทศไทย

เราคงได้คุยกันอีกหลายวาระนะคะ